เริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มช้างนะคะพาผู้โชคดีและผู้แทนจากสนามกอล์ฟทั่วประเทศค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและผู้แทนจากสนามกอล์ฟต่าง
ก็จะร่วมประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็นำเสนอโปรโมชั่น
เพื่อที่จะดึงดูดนักกอล์ฟจีนให้ไปฝึกซ้อมที่ไทยนะคะ
ตามนโยบายท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือว่าสปอร์ตทัวริซึม
ซึ่งก็จะสามารถนำรายได้มหาศาลเข้าสู่ประเทศค่ะ
แล้วก็ไมเคิลดูฮานอดีตนักปิดแชมป์โลกห้าสมัยจากออสเตรเลียค่ะ
ชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด สนามที่ สิบห้า ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
นักแข่งไทยที่ได้รับสิทธิ์ไวการ์ดลงบิด